ที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณในคำอภิปรายของท่าน แต่แต่บางครั้งก็ดูดูแล้วรู้สึกมันจะเกินมาตราหนึ่งห้าสองไปสักนิดหนึ่ง
ผมยินดีรับข้อความข้อมูลอันเป็นประโยชน์นะครับที่จะรับไปดำเนินการแก้ไขให้มันให้มันสามารถที่จะดำเนินการให้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
นะครับเมื่อสักครู่เรื่องหมูปรากฏว่าก็ไม่ใช่เรื่องหมู
แล้วพอไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยเปื่อยหลายเรื่องเหมือนกัน
นะเรื่องไหนก็ตามที่ไม่ชัดเจนผมก็ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้แต่ก่อนแล้วก็มีเรื่องข้าวใช่ไหม
วันนี้ถ้ามีเรื่องหมูมาอีกนะครับก็แก้ไปนะเดี๋ยวเขาจะแก้ไป
เดี๋ยวรัฐมนตรีช่วยคงมีโอกาสชี้แจงในสิ่งที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่
หลายเรื่องเอามาจากในโทรทัศน์บ้างหลายเรื่องเอามาจากคนนู้นพูด
แต่คนนี้พูดบ้างนะเราก็ต้องทำงานบนข้อมูลนะครับ
บนข้อเท็จจริงแล้วโรคนี้เท่าที่ทราบก็ เป็นโรคที่ไม่ระบาดไปสู่มนุษย์สู่คน
ใช่ไหมเมื่อกี้ท่านพูดเหมือนกับปลาเปลือกินก็มีติดโรคไปทั้งหมด
การที่ส่งหมูออกไปต่างประเทศปกปิดมันคงปิดไม่ได้หรอกครับ
ถ้าท่านบอกว่ามีการตรวจสอบทุกโรค ทุกทั้งโลก
เขาก็ต้องตรวจสอบหมูจากประเทศไทยไปว่ามันมีเชื้ออะไรหรือเปล่านะครับ
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะก็รับข้อสังเกตของท่านไปแล้วกัน
เรื่องหมูเอาเท่านั้นก่อนแล้วกันนะครับ
ผมจะมาพูดในเรื่องอื่นๆเอาเรื่องหมูยังไม่จบนิดนึง
ผมก็ได้มีการตรวจค้นนะครับในกรณีการกักตุนเนื้อสุกร
เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องผู้ประกอบผู้ประกอบการรายย่อย
ผมก็ได้สั่งการว่าให้มีการขึ้นทะเบียนซะให้เรียบร้อย
นะที่ผ่านมาท่านต้องต้องช่วยกันนะครับ
ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับเพื่อเข้าสู่ถึง
มาตรการการช่วยเหลือของรัฐนะครับ
ให้สามารถป้องกันโรคระบาดได้นะครับ

ส่วนใหญ่ที่เดือดร้อนมากคือฟาร์มขนาดเล็กนะครับ
เข้าไปดูแลตรงนี้ซิว่าจะทำยังไงกับเขานะผมเห็นใจว่าเขาก็มีปัญหาในเรื่องของทุนเรื่องต่าง
เราก็ให้ไปดูแลไอ้ส่วนที่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้
ใครจะรั่วใครจะเอาประโยชน์ไปก็ต้องไปสอบสวนกันนะครับให้เกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับ
ผมไม่ได้นิ่งนอนใจทุกเรื่องอะนะถ้ามันมีเรื่องขึ้นมาแล้วก็นะครับ
แล้วท่านบอกว่าเอ๊ะผมจะได้ประโยชน์บ้างหรือเปล่า ผมก็ไม่เห็นผมได้ประโยชน์จากตรงไหนนะตรงนี้
สิ่งที่ตรวจค้นภาพรวมทั่วประเทศ ไอ้เรื่องหมูตาย หมูขาดหมูอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ก็แก้ปัญหาไปนะตรวจสอบให้ดีก็แล้วกัน รับข้อสังเกตไป ในส่วนการตรวจค้น
วันนี้เราตรวจค้นไปทั้งหมด หกพันห้าร้อยสามสิบหก เป้าหมาย แล้วก็ทำงานร่วมกันทุกกระทรวง
ทั้งฝ่ายปกครองประสุทธิ์จังหวัดพาณิชย์จังหวัดและตำรวจ หกพันห้าร้อยสามสิบหก เป้าหมาย
ถอนอายัดไปแล้วหนึ่งล้าน
หกพัน จุดหนึ่งล้านหกพันหนึ่ง หนึ่ง ร้อย สี่สิบสามกิโล
กิโลกรัมนะครับ ได้มีการตรวจสอบห้องเย็นที่รับฝากซากสุกรภาพรวมทั้งประเทศ มีจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เป้าหมาย ร่วมงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปตรวจสอบแล้ว พบการกระทำความผิด เก้า แห่ง
คือเป็นการเก็บกักโดยไม่ทราบที่มานะไม่มีใบอนุญาตขนย้ายอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะเมื่อกี้พูดถึงว่าคนเลี้ยง นี่พูดถึงกลไก นะต่อไปก็พูดถึงการตลาดนะซึ่งมีองค์กรต่างๆตรวจสอบมากมายเพราะว่าก็อย่างที่ทราบแล้วว่าในรอบบ้านเราหรือในหลายภูมิภาคก็เกิดโรคนี้ขึ้นมาผมคิดว่าเราหลอกเขาไม่ได้หรอกครับ นะผมก็หลอกตัวเองผมไม่ได้เหมือนกันนะนะ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เดี๋ยวค่อยพูดกันต่อไปนะครับก็รับข้อสังเกตไปทั้งหมด
ต่อไปเรื่องที่ผมจะพูด ก็คือเรื่องสินค้าสูงขึ้นสถานการณ์เงินเฟ้อ นะ วันนี้เราต้องยอมรับกันนะครับว่าสินค้ามันมีราคาแพงขึ้นนะครับบางอย่างแพงมากมากเกินไป มากกว่าต้นทุนที่ควรจะ เป็นนะครับทั่วประเทศ วันนี้ก็เป็นเรื่องการขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะต้นทุนสูงขึ้นเท่าไหร่มันควรจะขายเท่าไหร่มันควรจะซื้อเท่าไหร่อะไรกันเหล่านี้
มีวิธีการมีกลไกมีความเร่งด่วนในการแก้ไข
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องการใช้จ่ายงบประมาณด้วยทั้งหมดนะครับ
การที่สินค้าราคาแพงขึ้นนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากเงินเฟ้อ
แล้วเงินเฟ้อนี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราดีแล้วคนอื่นไม่ดี
ไม่ใช่ ผมต้องการทุกคนมองภาพในมุมกว้างในในภูมิภาคในโลกใบนี้
เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้นะครับ จากสถานการณ์ที่เกิดจากโควิด
ทำให้ราคาสินค้าและบริการทั่วโลกสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมา ประเทศไทยได้รับความชื่นชมว่า
เรารับมือได้ดีกว่าประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลก สิ่งที่สำคัญก็คือ
รัฐบาลช่วยลดภาระให้กับประชน ได้มากถึงมากที่สุด
จากมาตรการช่วยเหลือต่างที่ได้ออกไปแล้ว
เพื่อจะช่วยบรรเทาผลเสียหายที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนได้มาก
หากรัฐบาลเราไม่มีมาตรการช่วยเหลือลงไปอย่างที่ท่านมหาว่า
เราไปประชานิยมอะไรต่างเหล่านี้เขาอยู่ไม่ได้
มาตรการวันนี้คือเพื่อความอยู่รอด

แต่วันนี้ที่เขาเดือดร้อนทุกวันนี้เราก็ต้องดูแลเขา

ตามงบประมาณที่เรามีอยู่นะครับแล้วเราต้องทำอย่างต่อเนื่อง
เรายังไม่รู้ว่ามันจะถึงเมื่อไหร่

อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเรายังคงต้องเจอสถานการณ์นี้
อีกพอสมควรนะครับอีกสักพักหนึ่ง

รอบเรารอบบ้านเรารอบภูมิภาครอบโลกนะครับ
ซึ่งทุกรัฐบาลก็ให้ความสำคัญอย่างมากในการแก้ไขปัญหา
และก็ทุเลาความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อทุกคน
ให้มากที่สุดนะครับให้มากที่สุด
คำว่ามากที่สุดก็ต้องดูที่ว่ามากที่สุดได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ

ถ้าทุกคนช่วยกันพูดช่วยกันทำเข้าใจช่วยกันอธิบาย
ทุกคนก็สามารถจะปรับพฤติกรรมปรับเปลี่ยนตัวเอง
รัฐบาลก็เข้ามาเสริมเข้ามาดูแลนะครับ
เพราะว่ารัฐบาลไม่สามารถจะดูแลทุกภาคส่วนได้ในเวลาเดียวกัน
ในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ
คำว่าราคาแพงทั้งแผ่นดิน
ทุกคนยอมรับนะครับว่าสินค้ามีราคาแพงขึ้น
ถ้าเราเปรียบเทียบกับในโลกใบนี้นะครับ
เราต้องมองมองเรามองเขาไปด้วยนะครับ
ลองดูตัวเลขเงินเฟ้อเปรียบเทียบแต่ละประเทศนะครับ
ตามจอที่ปรากฏนะครับ
จากทั้งหมดเนี่ยอัตราเงินเฟ้อของไทยเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะครับ
จะบอกว่าอย่าไปสนใจต่างประเทศเขาเลย
การค้าการลงทุนต่างมันผูกพันไปกับต่างประเทศทั้งสิ้น
ทุกเรื่องจะท่องเที่ยวจะค้าขายจะส่งออก

ลองไปดูนะครับผมขออนุญาตกล่าวนาม
อินเดีย สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อ
สหรัฐอเมริกา สี่จุดเจ็ด ฟิลิปปินส์ สี่จุดสี่
ออสเตรเลีย สองจุดเก้า สหราชอาณาจักร สองจุด
ญี่ปุ่น สองจุดหก มาเลเซีย สองจุด
เกาหลีใต้ สองจุดสี่ สิงคโปร์ สองจุด
เวียดนาม หนึ่งจุดเก้า อินโดนีเซีย หนึ่งจุดหก
ฮ่องกง หนึ่งจุดห้า ไทย

เราต้องรักษาอัตราเงินเฟ้อนี้ไว้ให้ได้
ตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ไม่เกินสาม
ต้องถือต้องยันตรงนี้ไว้ให้อยู่นะครับ

มันก็แรงขึ้นแรงขึ้นทุกวันท่านก็รู้อยู่ นะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะมาพูดกันตรงนี้
ด้วยข้อมูลฝ่ายเดียวข้อมูลของเรากันเองอย่างเดียว
ผมว่าไม่เป็นธรรมกับรัฐบาลนะ
มันต้องดูโลกภายนอกเขาบ้างนะครับ
ผมไม่ได้บอกว่าประชาชนไทยไม่เดือดร้อน

ของมันแพงขึ้นหรืออัตราเงินเฟ้อมันสูงขึ้น
แต่เรารักษาอัตราเงินเฟ้อของเราไว้ได้ดีพอสมควร
เห็นได้ว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและอินเดียมีเงินเฟ้อค่อนข้างสูง
ในเอเชียปีสองพันหกสิบสี่ ญี่ปุ่นเงินเฟ้อ
สองจุดหก มาเลเซีย สองจุดห้า เวียดนาม หนึ่งจุดเก้า ของไทย หนึ่งจุด
เพื่อจะเป็นเครื่องยืนยันว่ามันเกิดขึ้นทั้งโลก

แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน
ต้องช่วยแก้ไข ทั้งรัฐบาล

ก็ต้องช่วยกันสร้างความเข้าใจให้
กำลังใจซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหาเหล่านี้ซึ่งท่านก็รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้
เพิ่งเกิด แล้วมันเกิดมาจากสถานการณ์อื่นๆอีกด้วย
ประกอบกันมาไม่ใช่อยู่ดีแล้วมันแพงขึ้นมาเฉย
ไม่มีสาเหตุไม่มีโควิดไม่มีความขัดแย้งในภูมิภาค
ไม่มีเรื่องพลังงานเข้ามาอะไรเข้ามาให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
ให้ความทำกับรัฐบาลด้วย เราพยายามทำอย่างเต็มที่
เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
หน้าที่ของผมต้องแก้ไขอย่างมีสติ นะ
อย่างมีสติอย่างรอบครอบ ปัญหาที่เราเจอกันอยู่วันนี้
มันเกิดจากอะไรรัฐบาลได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
นะครับ อันแรกก็คือไม่พ้นพระเอกของเราคือโควิด
โควิดผมไม่ได้อ้างเพราะมันเกิดขึ้นทั้งโลก
มันส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อครั้งเป็นปรากฏการณ์ของโลก
เกิดจากโควิดด้วยแล้วก็ส่งผลไปยังราคาสินค้า
และบริการทั่วโลกที่สูงขึ้นอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน
เห็นว่าเรื่องเงินเฟ้อนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก
นะทำให้เราสามารถที่เตรียมการแก้ปัญหาในเรื่องของ
การเงินการคลังงบประมาณของเรานะครับให้มีความพร้อม

เพราะวิกฤตโควิดนั้นนำไปสู่เงินเฟ้อมากขึ้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จากการผลิตและความต้องการของสินค้า
และบริการของโลกที่เปลี่ยนแปลงแบบไม่ปกติเป็นอย่างมาก
ไม่สมดุลก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า
และบริการแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
สาเหตุที่เกิดเงินเฟ้อทั่วโลก มาจากหลายปัจจัย

โควิดทำให้หลายประเทศหลายเมืองมีมาตรการปิดเมือง
จำกัดการเดินทาง จำกัดการทำกิจกรรม จำกัดการออกนอกบ้าน
จำได้นะครับว่าเรามีทั้งการปิดใหญ่ปิดจ้อยทั้งหมด
ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด
ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ภาคการผลิตไม่สามารถจะผลิตได้อย่างที่เคย
การขนส่งหยุดชะงัก ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบ
ผู้ผลิตสินค้า ผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกได้รับผลกระทบทั้งหมด
และเมื่อสินค้าขาดตลาดราคาก็สูงขึ้นตามกลไกของตลาด
และการฉวยโอกาสของคนบางส่วน
เรื่องที่ชัดเจนที่สุดก็คือค่าขนส่งสินค้าและค่าระวางเรือ
นี่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ราคาสินค้ามาสูงขึ้น ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันขึ้นเท่าไหร่ดูกราฟสินะค่าขนส่งสินค้าและค่าระวาง
เรือเติบโตสูงขึ้นหลายเท่าตัวในช่วงปีที่ผ่านมา เนื่องจากการถูกจำกัดการเดินทาง
การขนส่งสินค้าหยุดชะงัก ถ้าไปดูราคาค่าขนส่ง
ไปสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยหก

ที่ทำให้ต้นทุนสินค้าสูงขึ้นเป็นนัยสำคัญ
เมื่อค่าขนส่งเพิ่มขึ้นราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น
การส่งสินค้าไปการส่งคอนเทนเนอร์กลับมา

เพราะว่าอะไรเพราะต้องผ่านการตรวจสอบ
ผ่านการตรวจเช็คต่างจนแน่ใจ
สินค้าซึ่งเอาออกจากท่าเรือไปได้
นั่นคือปัญหาที่เป็นรายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอยู่ข้างใน

ในเรื่องของกำลังซื้อที่สูงขึ้น
ทำให้เกิดเงินเฟ้อจริงหรือไม่
จากการที่รัฐบาลต่างทั่วโลกก็มีนโยบายมีมาตรการ
ในการให้เงินผู้ช่วยเหลือประชาชนและกลุ่มธุรกิจ
ให้สามารถอยู่รอดได้ในช่วงการปิดเมือง

ส่งผลให้กำลังซื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากรวดเร็วและรุนแรง
อกจากนี้รัฐบาลต่างทั่วโลก
ก็มีการกู้เงินมาใช้กระตุ้นและรักษาเศรษฐกิจในช่วงวิกฤตโควิด
ภาพรวมก็ถือว่าเป็นการใช้เงินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง
ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลก
เมื่อเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้น
คนก็เริ่มกลับมาใช้จ่ายใช้สอยมากขึ้น
ขณะนี้ขณะนั้นก็เป็นเวลาที่ผลิตสินค้าได้น้อยลง
ขนส่งได้ช้าจากที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่
ขณะเดียวกันกลับเกิดแรงซื้อมหาศาล
แม้จะเป็นการชั่วคราวและไม่ได้เกิดในทุกสินค้า
แต่ก็ทำให้ราคาสินค้าหลักทั่วโลกมีราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและแรงมาก
ตัวอย่างราคาสินค้าที่สูงขึ้น
ทั้งภาคบริการด้วยนะครับเพิ่มขึ้นทั่วโลกในช่วงเวลาวิกฤต
หนึ่งราคารถยนต์มือสองในอเมริกาพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน

ราคาค่าเช่าบ้านในอเมริกาสูงขึ้นกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน
ราคาก๊าซหุงต้มพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะในทวีปยุโรป
จากราคาประมาณ สิบ ดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบส
เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันหกสิบห้า

น้ำมันเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
เป็นต้นทุนหลักของการเดินทางและอุตสาหกรรมทั่วโลก
มีราคาปรับตัวขึ้นอย่างมากในปีสองพันหกสิบ
จากตารางด้านบนช่องที่สอง
จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นกว่า หกสิบเปอร์
จากราคา สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล

ที่อังกฤษประชาชนต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงขึ้นเกือบ สามสิบ
ที่อเมริกาต้องจ่ายแพงขึ้นกว่า
ในขณะที่ประเทศไทยด้วยมาตรการต่างของรัฐบาล
คนไทยจ่ายค่าน้ำมันดีเซลแพงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งต่ำกว่าหลายประเทศตามที่กล่าวไปแล้ว
อย่างไรก็ตามรัฐบาลทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชน
พยายามเต็มที่เพื่อจะลดภาระรายจ่ายของทุกคน
ลดแรงกระแทกให้ประเทศไทยจากวิกฤตการณ์ดังกล่าว
ด้านราคาน้ำมันและพลังงานที่แพงขึ้น
ทั่วโลกในขณะนี้ให้มากที่สุด
ราคาค่าไฟฟ้าครัวเรือน ในปี
หกสิบสี่ หลายประเทศในโลก ในยุโรปเกิดวิกฤตค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน
ทำให้ค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล
ดูจากรูปข้างล่างนะครับด้านล่าง
อังกฤษต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว
ในขณะที่คนไทยเสียค่าไฟฟ้าเท่าเดิมในปีสองพันหกสิบ
นอกจากนี้ประเทศอังกฤษค่าโดยสารรถสาธารณะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อย
โดยภายในสองปี ค่ารถเมล์โดยสารของประเทศอังกฤษแพงขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย
จากภาพข้างล่างต่อไปนี้นะครับแสดงตัวเลขสถิติดัชนีผู้บริโภคของประเทศไทย
ราคาสินค้าอาหารอุปโภคบริโภคของประเทศไทย
ราคาโดยรวมเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์

และถือว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงที่น้อยมาก
ถ้าเทียบกับราคาอาหารทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบแปด
เปอร์เซ็นต์เดียวผมก็ไม่อยากให้ขึ้น
ไม่มีรัฐบาลไหนอยากให้ขึ้นหรอกครับ

ก็ต้องต้องพินากันให้ถี่ถ้วนให้ดี
จะเห็นว่าตามดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป
มีหมวดอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
หมวดอื่นที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม
ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

อันไหนที่คุมได้อันไหนที่คุมไม่ได้

มันอยู่ที่พวกเราต้องร่วมมือกันล่ะครับเวลานี้

ประเทศไทยถึงแม้ว่าจะไม่รับผลกระทบมากนัก
แต่ก็กระทบกับผู้มีรายได้น้อยแต่ที่กล่าวเมื่อสักครู่

ส่วนหนึ่งเพราะเรากระทบน้อยเพราะอะไร
เพราะเราเป็นประเทศที่สามารถผลิตอาหารได้เอง
ต้นทุน วัตถุดิบต่าง
ทำให้เราไม่เพิ่มขึ้นไปมากขนาดเขา
เหมือนกับประเทศอื่นในโลกค่าอาหารที่แพงขึ้น
มันก็แพงแล้ววันนี้มันก็แพงแหละ
ก็ต้องไปดูตรงไหนร้านไหนที่มันแพงแพงเกินเหตุ
ฉวยโอกาสมันก็มีอยู่
เราต้องพยายามจะทำอย่างไรให้ใช้จังหวะนี้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
วันนี้เราเพิ่มปริมาณการส่งออกสินค้าเกษตร เช่นผัก
มูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี หกสาม
เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ปี หกสี่ เพิ่มขึ้นกว่า หกหมื่นสามพัน ล้านบาทในปีเดียว
เช่นเดียวกับสินค้าเกษตรอื่น ผลไม้ มันสำปะหลัง กุ้ง ปลา เป็นต้น
สินค้าเหล่านี้เราผลิตได้ในประเทศ มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกรายการ
โดยรัฐบาลได้มีการเจรจากับหลายประเทศเพื่อเปิดตลาดใหม่ๆรองรับจากสินค้าจากประเทศไทยให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย
ผมไม่ได้พูดกับเอกอัครทูตพูดกับผู้นำประเทศทั้งทางโทรศัพท์ทั้งการประชุม video conference ต่างมากมายพร้อมที่จะ สนับสนุนซึ่งกันและกันในเวลานี้นะครับ
อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าเราอาจจะต้องเจอกับราคาสินค้าแพงอีกสักพักหนึ่ง
บางอย่างมันก็ต้องคิดไปด้วยกัน
อะไรไม่ดีก็เตือนก็บอก
แล้วอะไรที่ผมต้องแก้ผมก็จะกลับไปแก้

ไม่ใช่วาระที่จะมาใช้อภิปรายไม่ไว้วางใจ

วันนี้เราก็พยายามอย่างยิ่งยวดแล้วก็เริ่มเห็นผลดีมากขึ้นเรื่อย
มิตินะครับเพื่อเราจะสามารถให้หลบแรงกระแทกด้านราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นทั่วโลก

ตัวอย่างอันหนึ่งก็เรื่องราคาน้ำมัน

ไม่ใช่มั้ง ท่านต้องเอาข้อมูลทั้งหมดแบบ
ถ้วนภาคการผลิต วัตถุดิบ ส่วนประกอบองค์ประกอบเรื่องน้ำมันต่างๆ
ท่านเสนอลดตรงนั้นปรับตรงนี้ ไม่เก็บตรงนั้นไม่เก็บตรงนี้ดีครับ
ฟังแล้วก็ดูดีอะ แต่ในทางปฏิบัติทำได้ไหม
มันกระทบซึ่งกันและกันหรือไม่ เราพยายามจะลดปัญหา
ลดความเดือดร้อนให้มากที่สุดนะครับ
นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันทำให้ต้นทุนการผลิต
สินค้าและบริการมันแพงขึ้นตั้งแต่ปีหกสี่
รัฐบาลพยายามจะประคับประคองราคาน้ำมัน ใช้เงินชดเชยจากกองทุนน้ำมัน
ในช่วงปีสองพันหกสิบสี่ไปกว่า สามหมื่นสามพัน ล้านบาท
ได้มีการปรับอัตราเงินชดเชยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
มีการกู้เงินเสริมสภาพคล่องให้แก่กองทุน
เพื่อจะรักษาความสามารถในการรักษาเสถียรภาพ
ระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศให้เหมาะสม

ก็ได้ปรับใช้ บี เจ็ด สูตรเดียวมาตั้งแต่พย.
สองพันหกสิบสี่ และตั้งแต่ต้นเดือนกพที่ผ่านมา
ในช่วงที่บีร้อยราคาสูง

วัสดุหรือต้นทุนการแปรรูปน้ำมันมันมาจากไหน

น้ำมันในประเทศน้ำมันจากประเทศเพื่อนบ้าน
น้ำมันที่ขนทางเรือเข้ามาเนี่ยมาจากไหนบ้าง

น้ำมันเรามาตรฐานยูโรอะไร

ถ้าพูดเฉพาะราคาอย่างเดียวมันไปไม่ได้หรอกครับ
เราต้องบริหารทุกอันให้มันเกิดความสมดุลให้มากที่สุด
จากนั้นรัฐบาลก็ได้ขอความร่วมมือจากสถานีประกอบการ

ขณะนี้ได้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
ทั้งหมดเพื่อรักษาราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลทุกประเภท
ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร
ทำไมทำอะไรน้ำมันดีเซลที่ขายในประเทศ
จะปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมันดิบที่สูงขึ้น

ซึ่งต้องแพงกว่า สามสิบ บาทต่อลิตรแน่นอน
วันนี้เราทำให้คงสามสิบบาทไว้นี่

มันก็อาจจะเป็นภาระกับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถบรรทุก
รถกระบะในการทำมาหากิน
ในส่วนของน้ำมันเบนซิน

ได้พิจารณาหามาตรการช่วยเหลือพี่น้องที่ใช้ น้ำมันเบนซิน

จะมากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่ประมาณที่เรามีอยู่
หรือมาตรการที่เรามีอยู่สามารถทำได้

เนื่องจากเป็นในเรื่องของการขนส่งสินค้า การให้บริการประชาชนต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็ต้องต้องแก้ไข

ไม่ให้เกิดผลกระทบตรงอื่นนะครับ เมื่อสักครู่ผมฟัง
สมาชิกผู้ทรงเกียจท่านหนึ่งกล่าวว่า

มาแค่นี้มันก็บิดเบือนแล้วผมเคยพูดอย่างนั้น

ผมตอบนักข่าวโดยมีข้อความเต็มแบบนี้

แล้วมีคนเดือดร้อนเยอะไหมเรื่องน้ำมัน

ในเมื่อต้นทุนราคาน้ำมันเป็นอย่างนี้
ก็ได้ใช้ทุกวิธีการที่จะดูแลไม่ให้ราคา

เรามีงบประมาณเท่าไหร่อย่างไร
เราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง

ทั้งภาคการผลิตภาคการบริโภคภาคการขนส่ง

สถานการณ์ในวันนี้เป็นอย่างนี้อยู่
รัฐบาลก็ได้ทำหลายมาตรการมาอย่างต่อเนื่อง
ลองติดตามสถานการณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศบ้าง

รัฐบาลก็ใช้เงินส่วนรวมมาดูแลทุกกลุ่มทุกฝ่ายด้วย
ถ้าดูแลตรงนี้แล้วพาตรงอื่นพังไปหมด

อย่างน้อยเราก็ต้องลดภาระความเดือดร้อนของประชาชนในทุกภาคส่วนให้ได้
นั่นคือสิ่งรัฐบาลจะต้องต้องบริหารอย่างนั้น
เรื่องราคาหมูโรคอฮิวาจริงก็พูดไปเยอะแล้วนะ

อันนี้ก็พูดอีกก็เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกก็เดี๋ยวไป

ไม่มีใบส่ง ไม่มีใบขนย้าย แล้วไม่รู้จะเก็บไปทำไม
จะขายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บางทีไม่มีเจ้าของด้วยซ้ำไป
ผมไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ทำไมท่านไม่ไปตามให้ผมด้วยล่ะ
นะถ้ารักกันจริงช่วยกันจริงแล้วก็เพราะนี่คือประเทศของท่าน
วันนี้เราพบทั้งหมด สิบเจ็ด รายนะครับ ส่งฟ้องไปแล้ว
มีคำพิพากษาแล้วสิบห้าราย ระหว่างดำเนินคดีสองราย
ผมให้ตรวจสอบอย่างต่อเนื่องรวมความไปถึงน้ำมันปาล์มด้วย
ที่ขึ้นราคาในคราวนี้การเก็บสต๊อกอะไรต่าง
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรกับรัฐบาลกับรัฐมนตรี
ได้เข้มงวดในเรื่องนี้ เพราะเป็นการทำงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกันหลายกระทรวงด้วยกัน
กระทรวงมหาทัยก็ช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันผิดกฎหมาย
กุณาอย่าทำเลยครับนะเพราะฉะนั้นท่านต้องไปช่วยด้วย
ช่วยว่าทำยังไงไม่ใช่ไปเกิดการกระทำผิดกฎหมายการกักตุ้นอะไรต่างก็แล้วแต่
มาตรการในการตรึงราคาสินค้าหลายชนิดก็ออกไปแล้วนะครับ
ตรวจสอบการขายของรวมถึงห้างค้าส่งค้าปลีกสองร้อยสี่แห่ง
ไม่ปิดป้าย ขายเกินราคา ได้ให้ดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมด
วันนี้ราคาหมูก็เริ่มปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเราไม่เตรียมการไว้ไว้ล่วงหน้ามันมันมันทำถึงวันนี้ไม่ได้หรอกครับ
นั่นแสดงให้เห็นถึงว่ารัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้
ไม่ได้มาคิดแก้ปัญหารายวันตามที่ท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นนะนะ
เรื่องนี้ต่อไปก็จะรองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกี่ยวข้องก็จะนำมาเรียนทุกทราบ

มาตรการที่เราทำไปแล้วหลายเรื่องโครงการคนละครึ่ง
เขาอยากได้เงินไปดำรงชีพ
ให้ครอบครัวเขาอยู่ได้เอาเงินไปซื้อของใช้
ซื้อจากร้านค้าที่ขึ้นทะเบียน
ไม่ได้ไปซื้อจากเจ้าสัวหรือจากใครก็แล้วแต่

โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีประสบการณ์แห่งรัฐและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
โครงการเราชนะโครงการมสามสามเรารักกันทั้งหมดขึ้นบัญชีทั้งหมด

ท่านก็รู้ดีอยู่เมื่อเช้าท่านก็บอกว่ามีคนมีคนมาฟ้องร้องเรื่องออนไลน์เรื่องหลอกลวง
แล้วแล้วฟังเขาร้องมาแล้วไงรับโทรศัพท์ทุกคนมาแล้วว่าไง
แล้วมาโทษบอกรัฐบาลไม่ทำรัฐบาลทำ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำอะไรบ้าง
รัฐบาลไม่ทำอะไรเลยบริหารจัดการได้ไม่ดีวิกฤตเงินเฟ้อของแพงทั่วโลก

ประเทศไทยมันจะเจอสถานการณ์ที่หนักกว่านี้ไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือการลดภาระให้มากที่สุดในช่วงนี้
เรื่องของแพงย้อนไปอีกที
แม้แต่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบโควิด

ผมยิ่งรับไม่ได้ใหญ่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ผมได้กำชับให้ออกมาตรการ ดูแลมาโดยตลอด

สินค้าหลายอย่างก็เริ่มปรับราคาลงบ้างแล้ว
ตัวเลขสถิติอัตราเงินเฟ้อในเดือนมกราคม
เห็นว่าราคาสินค้าสำคัญบางกลุ่มปรับตัวลดลง
เนื่องจากปริมาณผลผลิตกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เช่นหมูข้าวสารเจ้าข้าวสารเหนียวและผักสด

วิกฤตของแพงนั้นมันเกิดขึ้นทั่วโลก

ทำให้สินค้าและบริการขาดตลาด

ที่อยู่อาศัยปัจจัยในการดำรงชีพปรับตัวสูงขึ้นมาก
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โลกต้องเผชิญกันต่อไป

ระยะสั้นระยะยาวและยั่งยืนไว้ล่วงหน้าอะไรที่ทำได้
ทำก่อนทันทีนะแต่ถ้าให้เป็นที่พอใจของบรรดาท่าน
ที่กล่าวมาสักครู่เนี่ยผมว่ายากนะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นรัฐบาล
ท่านก็ยากนะที่เสนอมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะแต่เอาเอาละ
เมื่อท่านเป็นรัฐบาลท่านก็ทำกันแล้วกัน วันนี้ผมเป็นรัฐบาล
ผมก็ทำให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ ประเทศไทย เราก็โจมตีกันไปกันมา
ไม่ได้ดูสถานการณ์โลกสถานการณ์อื่นครับว่ามันมีปัญหาอะไร
วันนี้เมื่อกี้เนี่ยผม ผมออกไปจากสภา ผมก็ไปพบนักธุรกิจ
สมาคมนักธุรกิจ สถานประกอบการต่างประเทศที่ทำ ที่ประกอบการในประเทศไทย
เสถียรภาพ เขาพร้อมจะอยู่ในประเทศไทยพร้อมจะลงทุนในธุรกิจใหม่เศรษฐกิจ
อีกมากมายกว่าร้อยบริษัทนะการสำหรับกับประเทศอื่น
ผมก็มีการเจรจาแล้วหลายอย่างก็เดินหน้าไปได้ด้วยดี
ผมถึงพูดว่าก่อนเราจะพินาเรื่องใช้เงิน
เราต้องพินาการหาเงินควบคู่ไปด้วยในอนาคต ทุกอย่างท่านพูดมาดีหมดแล้วครับ
ประชาชนชอบหมดอะให้โน่นให้นี่แต่ถึงเวลาแล้วถึงเวลา
ถ้าอะไรมันขาดไปแล้วงบประมาณมีเท่านี้แล้วอื่นเข้าไม่ได้
สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความเสียหาย ไม่มีใครไม่เผชิญ
แต่ทำยังไงให้ความเสียหายเราน้อยที่สุดด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน

ต่อไปเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือเรื่องการขับเคลื่อนปีสองพันหก
เป็นปีของการแก้หนี้ภาคครัวเรือน
มีทำแบบนี้มาไหม
การแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา
การกำหนดให้การไก่เกลี่ยและปรับโครงสร้างหนี้เป็นวาระของประเทศ
แก้ไขปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์ สี่
แก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการโดยเฉพาะครูตำรวจ
ของทหารก็ด้วยหมดอะมีหนี้หมดอะ การปรับลดและทบทวนโครงสร้าง
เพดานอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมการออกมาตรการคุ้มครองสิทธิของลูกหนี้
การแก้ไขปัญหาบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล การแก้ไขปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนรายย่อยและ เอส เอ็ม บี
เขาอัดฉีดเงินดี ประเด็นดังกล่าวผมกล่าวในช่วงเช้าไปแล้วว่าประเทศไทยนั้น เลือกที่จะรักษาสมดุลและเสถียรภาพทางการเงินการคลังและสมดุลด้านสาธารณสุข
ประเทศที่ท่านกล่าวถึง เราก็ไม่รู้เข้าเงินมาจากไหน

ถ้าเรามีเงินมากขนาดนั้นเราก็ทำได้
แต่เดียวกันเขาก็ต้องเจอปัญหาเช่นเดียวกับเราเหมือนกัน
วันนี้เขาจะแก้ปัญหาเขาอย่างไรในอนาคตด้วย

จะลดขนาดของการซื้อสินทรัพย์เท่าไหร่
มันเป็นปัญหาไม่ง่ายนักหรอกครับสำหรับประเทศที่ใช้ใช้การแก้ปัญหาแบบนี้
เราก็ใช้แต่เราใช้อย่างระมัดระวังในกรอบวงเงินที่มีอยู่
กฎหมายที่มีอยู่ทุกประการ
ประเทศเรานั้นจะต้องเลือกรักษาเสถียรภาพ เราไม่ได้พิมพ์กันเองนะครับ
ไม่ได้กู้เยอะ เราต้องระวังตัวเองในเรื่องของขีดความสามารถในการชำระหนี้
ก็คงเดี๋ยวคงมีการชี้แจงเพิ่มเติมไอ้เรื่องหนี้สาธารณะหนี้ต่าง
เราต้องปรับแก้ซึ่งมันเป็นไปตามกฎหมายทำได้
การปรับแผนการเงินระยะปานกลางทำได้เป็นการชั่วคราว
ก็มันเป็นอย่างนี้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้งบประมาณมันเก็บไม่ได้ภาษีมันก็เก็บไม่ได้อะไรไม่ได้

เพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับว่ามาตรการเศรษฐกิจของรัฐบาล
และของผมเองนั้นผมเป็นผู้ที่ขับเคลื่อน
ผมเป็นคนที่สั่งการมอบนโยบายแต่เป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีของผม
ซึ่งทุกคนก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะนำไปสนองตอบ
นำนโยบายไปสู่แปลงนโยบายสู่การปฏิบัติ
โดยการช่วยขับเคลื่อน หลายปีที่ผ่านมาทุกคนทำงานอย่างหนัก นะครับ
ผมขอเน้นการสร้างเสถียรภาพ ความเชื่อมั่น ให้เกิดความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ
ด้านความมั่นคงด้วยสร้างสมดุลที่ดีระหว่างสาธารณสุขและเศรษฐกิจ
เราทุกคนอยากให้เศรษฐกิจเติบโตแข็งแรง แต่ต้องเน้นวินัยการเงินการคลัง
ลดโน่นไม่เก็บนี่ไม่เก็บโน่นแล้วผมถามว่า
และไอ้เงินที่ท่านเอาไปให้ตรงนู้นตรงนี้อันนี้ก็ขาดตรงนี้ก็ขาด
เอาเงินจากที่ไหนครับ หาไปผมหน่อยสิ

ผมก็อยากให้เศรษฐกิจเติบโตแข็งแรง แต่เราต้องเน้นวินัยการเงินคลัง
วันนี้เรายังไม่มีธนาคารไหนเจ๊ง ไม่มีปัญหาค่าเงินบาท
มีปัญหาเงินเฟ้อแบบคุมไม่อยู่
เราสามารถรักษาอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือให้อยู่ระดับเดิมได้
แม้กระทั่งในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดที่กระทบกับไทยอย่างมาก
ประเทศไทยของเรานั้นไม่เหมือน ไม่เหมือนประเทศอื่น
ไม่เหมือนใครทั้งสิ้นในโลกใบนี้ผมยืนยัน
ผมพบกับต่างประเทศผมพบกับใครก็แล้วแต่ในอาเซียน
ประเทศไทยไม่มีอะไรที่เหมือนคนอื่นเขาเลย

ที่ทำให้บ้านเมืองบ้านนี้เมืองนี้อยู่มาถึงได้ทุกวันนี้
เขาก็ให้อีก ถ้าจำเป็นกู้แต่ท่านก็ไม่ให้ผมกู้

ตรงนี้ทำไมไม่ดูแลตรงนั้นตรงนี้
ผมไม่อยากจะบอกกับเจ้าหนี้ทุกคนอยากให้ประเทศไทยกู้มากที่สุด
ไว้ใจไง สถานการณ์ก็แข็งแกร่ง กองทุนสำรองเราก็มีมาก
ทำไมแล้วไม่เอาจุดดีเหล่านี้มาพูดกันล่ะครับ มัวแต่โจมตีกันไปกันมา
มันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นในเวลานี้เลยนะ เพราะฉะนั้น ผมยืนยัน
ไทยยังมีเสถียรภาพทางการเงินการคลัง ระดับราคาสินค้าและเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ก็ขอให้ประชาชนและสมาชิกมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลเข้าใจสถานการณ์
และตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดจะนำคำแนะนำที่เป็นประโยชน์
ตามมาตราหนึ่งเก้าสองของท่านเนี่ยไปแก้ไข
เรื่องที่ดินก็มีคนพูดว่ารัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่ดิน
ประชาชนไม่มีที่อยู่แล้วไม่มีอะไรล่ะที่อยู่อาศัยแล้ว
ไม่มีที่ทำกินแล้วรัฐบาลทำอะไรแล้วบ้างท่านรู้ไหม
ท่านเคยตามไหมว่ารัฐบาลทำอะไรแล้วบ้าง แล้วถ้าจะตั้งโจทย์มา
แล้วก็ตีตีตี รัฐบาลตั้งกลไกมาคือกลไกใหม่มาก็คือเรื่อง
คือเขาต้องมีที่ดินทำกิน มีการจัดตั้งกลไก
เข้ามาทำหน้าที่กระจายการถือครองที่ดินให้แก่ผู้ยากไร้
มีการจัดสรรให้ที่อยู่อาศัยหรือที่ทำกินในรูปแบบชุมชนหรือแปลงรวม
ทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับรัฐบาลก่อนจนถึงรัฐบาลนี้
และจะทำต่อไปอีกนั่นคือที่ดินที่เราจัดสรรให้คนยากจน
ไปสร้างประโยชน์ทำมาหากิน และที่ดินที่ให้ไป
ผมก็ให้พิจารณาว่าไปทำเกษตรอย่างเดียวมันพอไหม
มันควรจะทำอย่างอื่นได้บ้างไหมที่มันเพิ่มรายได้
ผลผลิตให้มากยิ่งขึ้น นอกจากการทำการเกษตร
เนื่องจากบางพื้นที่มันไม่มีน้ำไม่มีระบบน้ำ

การลงทุนอย่างอื่นได้ไหมก็ต้องดูกฎหมาย

การจะปลูกพืชมาทดแทนพืชที่ราคาตกราคาผันผวน
มาเป็นต้นทุนด้านพลังงานทำได้ไหม
พี พี พี ของเขาเนี่ย ผมต้องการให้รายได้เหล่านี้มันขึ้นถึงเข้าถึงมือประชาชนในพื้นที่
ที่มีการก่อตั้งขึ้นมาทุกเรื่องกำลังหารือกันอยู่นะครับ ในวันนี้ท่าน
บอกว่าเราไม่สนใจปล่อยให้ไม่มีที่ทำกินวันนี้ก็ไม่มีรัฐบาลไหนที่สามารถทำได้หรอกครับ
ที่ผ่านมาผมไม่เห็นมีใครทำนะอาจจะติดขัดปัญหาไม่เหมือนสมัยผมที่เข้ามามันก็มีปัญหาอยู่
ผมก็พยายามแก้ด้วยด้วยสมัยก่อนที่ผมผมอยู่ไงหมายถึงแก้ได้นะแก้ได้แต่ก็ต้องทยอยไปเรื่อยๆ
แก้ไขปัญหาการบุกลุกการเข้าอยู่อาศัยในที่ทำกินที่อยู่ในป่าหรือที่ดินของรัฐ
จงใจบุกรุก ความไม่ชัดเจนของเส้นเขต ที่ดินที่รัฐเป็นผู้กำหนด
ที่บางพื้นที่มีหลายหน่วยงานเป็นเจ้าของ มีกฎหมายหลายฉบับกำกับอยู่
ประชาชนที่อยู่อาศัยหรือทำกินในพื้นที่คาบเกี่ยวดังกล่าวบางครั้งกลายเป็นผู้ที่อยู่อย่างผิดกฎหมาย
ผมว่าไปดูหมดนะครับทำให้เกิดปัญหาการฟ้องร้องกันไม่จบสิ้น
ทำให้พื้นที่หนึ่งในสามของประเทศเหมือนถูกแช่แข็งเอาไว้
ใช้ประโยชน์ไม่ได้หรืออยู่ได้ทำกินได้
แต่ก็ระมัดระวังคดีความมาอยู่ตลอดเวลา
ผมไม่ต้องการประชนแพนิกตรงนี้ ถึงมีกลไกตรงนี้ออกมา
แต่ต้องทำตามกฎหมายนะครับ
ไม่งั้นก็ จะเกิดปัญหาฟ้องร้องกันไปมาไม่รู้จบสักที
บางพื้นที่ วันนี้ที่มีปัญหา
มีถึงมีสองหน่วยงานถึงแปดหน่วยงานรัฐที่เป็นเจ้าของ

ผมกำลังแก้อยู่ตรงนี้ว่าไม่ให้เกิดการทับซ้อน

ที่เหลืออยู่ที่มีปัญหามาแก้ไข
ให้ได้ประโยชน์กับประชนให้ได้โดยเร็วที่สุด
ก็คือที่ดินป่าชายเลนป่า ป่าไม้ที่สิ้นสภาพหมดสภาพ
มันที่ของใครมันถูกต้องหรือไม่

โดยที่ลดความหวาดระแวงของเขา

แต่เราก็ต้องใช้ เวลาในการสะสางปัญหาดังกล่าวมีมามากกว่าห้าสิบปีมาแล้ว
เพื่อให้แนวเขตดินของไทยเขตที่ดินของไทย
ว่าจะเป็นป่าไม้สอบประกอบที่สาธารณประโยชน์
ที่ดินที่มีโฉนดของประชาชนเป็นเส้นแนวเขตเดียวกัน

ทำให้ยอดที่ดินที่มีอยู่เนี่ยมันดูมากเกินไปเพราะมันซ้ำกันไง
ก็ต้องแกะตรงนี้ออกมานะครับเพื่อหาช่องว่างตรงนี้ให้ได้
แล้วเราจะได้ไปสู่การแก้ปัญหากับชุมชนที่อยู่อาศัย
หรือทำกินในพื้นที่ที่คาบเกี่ยวที่ยังหาข้อยุติไม่ได้
ว่าเป็นที่ดินประเภทใด เพราะฉะนั้นแผนที่มันแมพเป็นเครื่องมือหนึ่ง
ในการที่จะพิสูจน์ว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานใด
เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะเพื่อจะได้ให้หนึ่งพื้นที่หนึ่งหน่วยงาน
สามารถจะดำเนินการอนุญาตให้อยู่อาศัยได้หรือทำกินในพื้นที่ได้อย่างถูกต้อง
ลดปัญหาการฟ้องร้องบุกลุกเรื่องที่ดินในอนาคต
ซึ่งจะเป็นก้าวแรกสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปนะครับ
เรื่องสแคมเมอร์ โครงการโกงประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนั้น
ผมไม่นิ่งนอนใจผมสั่งให้มีการตรวจสอบติดตามจับกลุ่มเดินคดี
เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ใครเห็นว่าโพสต์เข้าไปโทรศัพท์ผมทั้งวันครับ
คุณก็แจ้งไป รัฐก็รัฐก็ตามติดตามอยู่แล้วท่านท่านมีช่องทางร้องเรียน
สคบก็มีสำนักนายกก็มี เดือนนึงเนี่ยผมรับเรื่องร้องทุกข์เข้ามา
จากประชาชนมา เกือบเก้าแสนเรื่อง ผมแก้เก้า
แต่ท่านพูดอยู่อย่างเงี้ยโกงทุจริตไอ้นั่นก็ไม่ใช่
ถ้าถึงมือผมแล้วไม่มีผมไม่มีปล่อยใครอยู่แล้ว
และกสทชติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด
ปีที่ผ่านมามีสถิติการจับกลุ่มคดีสแคมมิ่งสแคมเมอร์
จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คดี คดีฉ้อโกงทางออนไลน์ หนึ่งหมื่น
ผิดจุด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ เรื่อง พนันออนไลน์ ห้าร้อยสี่ เรื่อง
มูลค่าความเสียหายทั้งหมด สองแสน สองหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษ
แต่เราก็ตามอาชญากรโลกออนไลน์ก็จะหาช่องทางใหม่ในทุกวันเสมอ
มาตรการอะไรออกมาวันนี้โกงหมดนะครับ โดยเฉพาะระบบออนไลน์เนี่ย
มันอยู่ที่ความซื่อสัตว์ของทุกคนมันอยู่ที่เราจะสร้างภูมิต้านทานในใจของเราว่ายังไง
เรื่องนี้ควรเชื่อไหมเรื่องนี้ควรจ่ายเงินเข้าไปไหม สอนการเรียนรู้สิครับ
ภูมิต้านทานไงครับ มันต้องมีภูมิต้านทาน
เราปิดกั้นท่านก็บอกว่าปิดกั้นสิทธิมนุษยชนในการใช้เครือข่ายอะไร
ผมไม่ทำหรอกครับ พอปิดไปแล้วเขาก็เปิดช่องทางใหม่
แล้วเราก็ไม่สามารถจะปิดกั้นประชาชนไม่ให้มีการติดต่อสื่อสารกันได้ ล่าสุดปราจีนบุรี
ตำรวจไซเบอร์ได้ทลายรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พบปิดหอพักให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ คน
หลอกลวงชักชวนคนไทยด้วยการลงทุนออนไลน์ ก่อนเชิดเงินมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ผมให้ตามไปจับถึงประเทศกัมพูชาโน่น ได้ตัวกลับมาแล้ว จะสอบสวนต่อไปนะครับ
และขยายผลพร้อมออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องอีกสองแก๊งรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบเอ็ดหมายจับ
ผู้ต้องหาเหล่านี้อาศัยฐานบริการอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน โดยทางไทยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากรัฐบาลเพื่อนบ้านของเรา
โดยเฉพาะกัมพูชาได้มีการจับกลุ่มส่งตัวคนร้ายมาดำเนินคดีในประเทศไทย
หลังจากนี้ก็จะเป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลต่อไป เราเห็นได้ว่าปัญหาต่างๆทั้งหมด ไม่น้อย